เดี๋ยวพาไปกินกันต่อเพราะว่าเมื่อสักครู่ต้องใส่ปากถึงอร่อยถูกไหม

ที่จังหวัดสุโขทัยร้านนี้บรรยากาศสุดฟินเลยทีเดียว
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศร้านกันครับ

เห็นบ้านไม้สวยเนี่ยนะทำละครอารมณ์แบบนั้นเลย
บอกแล้วว่าบรรยากาศดีร้านนี้นะครับโอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่จังหวัดสุโขทัย น่ากินน่าทานแล้วนี่
เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ตรงนี้นะตัวเริ่มเทิมเลย
คือไปดูปลาคาร์ฟก่อนดูเสร็จปั๊บก็จะหิว

เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะเอาล่ะไปเจอท่านนี้ ไม่เกี่ยวคุณ
คุณอาทิตย์นี่แหละครับแล้วก็คุณวรภา
เขาเป็นสองสามีภรรยานะครับที่มาจากกรุงเทพ
แล้วก็มาทำอาชีพอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนี่แหละครับ
โดยการพลิกโฉมบ้านพักให้กลายเป็นร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบ้านตะวัน
กำลังจะถามไงว่าไหนร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน
ข้างในอยู่ข้างในน้องนิวนาวนี่เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
ราดน้ำซุปลงมาน่าทานมาก
สองคนเขาก็ช่วยกันคิดเมนูสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า
อย่างแรกที่ต้องมีก็คือก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมแบบสุโขทัย

เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสุโขทัยต้มยำไข่ยังมะตูม

นี่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยของแท้ต้องใส่ถั่วฝักยาวฝานบาง
ต้องแฉลบแฉลบฝานเฉียง

บนิ้วอะดิคุณ ฝานแบบฉลับ

จากนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเย็นตะโฟก็มี
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อทะเลรวมก็มี

ใครที่ชอบแทะกระดูกก็จัดกันไปได้เลย
ราคามีตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ บาท
หากใครอยากทานกับข้าวสวยก็มีให้เลือกแบบเกาเหลาเหมือนกันนะครับ
จะมาเป็นแบบหม้อไฟเลยก็ได้
ราคามีให้เลือกคือหกสิบกับแปดสิบบาทครับ
ร้านนี้เป็นที่รู้จักแล้วนะครับจากการบอกแบบปากต่อปาก
ในแต่ละวันนะครับลูกค้ามาริมรสความอร่อยกันเต็มร้านเลยทีเดียว
ใครอยากไปตามหาความอร่อยก็ไปกันได้
บอกพิกัดของร้านเนี่ยนะครับอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยและที่สำคัญนะครับ
ชื่อร้านคุณผู้ชมก็เสิร์ชไปผมว่าเจอแน่นอน
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบ้านตะวันที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นก็คือเจ็ดโมงครึ่งไปจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็ห้าโมงเย็น
ไปทานกันได้เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ

คือปกติที่เคยทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจะเป็นของพนมสารคาม
ที่เขาจะเป็นน้ำใสใช่ไหมเป็นน้ำซุปใสแล้วเราก็ปรุงเอาเอง
แล้วก็จะเป็นไส้ต่างแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรสุโขทัย
เพราะฉะนั้นมันก็จะออกมาในรูปแบบคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย